เกิดเหตุปะทะกันในรัฐยะไข่ระหว่างกองกำลังทหารพม่ากับกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย
ทางการพม่าบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือโรฮิงญา
ได้ออกมาเรียกร้องให้ทหารพม่าและประชาชนใช้ความยับยั้งชั่งใจและอย่ายั่วยุ
จนเกิดการใช้ความรุนแรงต่อกลุ่มศาสนาอื่นหรือกลุ่มชุมชนอื่น
เกิดเหตุประทะกันระหว่างกลุ่มชายชะกันประมาณ สามร้อย คน
ที่ใช้อาวุธปืนพกดาบและมีดบุกโจมตีกองกำลังทหารพม่าในหมู่บ้านปองปี
ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองหม่องตอในรัฐยะไข่เมื่อวานนี้
เป็นเหตุทำให้มีทหารเสียชีวิตสี่นาย ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปหนึ่งคน
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่พบศพชายฉกรรจ์อีกเจ็ดคนพร้อมท่อนไม้และมีดในหมู่บ้านตองปายนา
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เกิดการปะทะไม่ไกล
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็เกิดเหตุกลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่าย
โจมตีฐานชายแดน สาม จุดในพื้นที่ชายแดนพม่าบังกลาเทศ
ในพื้นที่รัฐยะไข่ทำให้ตำรวจเสียชีวิต เก้า นาย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว สี่ คน

แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดและแรงจูงใจของคนร้ายแต่อย่างใด
แต่เจ้าหน้าที่กลับกล่าวโจมตีว่าโรฮิงญาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้
ซึ่งก็ทำให้นักวิเคราะห์ต่างออกมาแสดงความกังวลค่ะ
ว่าความรุนแรงในรัฐยะไข่อาจจะบานปลายปะทุขึ้นอีกครั้ง